คุณผู้ชมคะโดยเฉพาะน้องๆที่เพิ่งจบการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย

เพราะว่าวันนี้มีอีกหนึ่งโครงการเป็นโครงการดี

เฟ้นหาสาวสวยเก่งสมาร์ทมากความสามารถ
โดยธนาคารกสิกรไทยเนี่ยเปิดโครงการเฟ้นหา แปด สาวสวยสมาร์ทมากความสามารถ
สะท้อนภาพลักษณ์ของธนาคารกสิกรไทยที่มีความทันสมัย
แล้วก็ตอบสนองการดำเนินชีวิตของคนรุ่นใหม่
จากเทคโนโลยีเป็นปัจจัยหลักในการดำเนินชีวิต
แล้วก็เป็นเทรนด์ที่ได้รับความนิยมแบบต่อเนื่องเลยนะคะ นอกจากสวย smart แล้วเนี่ยเขาก็ต้องติดตามอัปเดตเทรนด์เรื่องเทคโนโลยีอยู่เสมอ แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะหยิบเทคโนโลยีมาใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่าง
กลมกลืนและก็เหมาะสม คือไม่ใช่ว่าใช้แต่เทคโนโลยีวันๆอ่าน Facebook เล่นไลน์อย่างเดียว แต่ว่าก็ต้องปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือนอกจากสวยรอบรู้ไม่หยุดนิ่งไม่อยู่กับที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ
และปีนี้นะคะคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมประกวดกว่า หนึ่งพัน คน

จะได้รับผลตอบแทน
รวมแล้วคนละกว่า สอง ล้านบาท ถือว่า เป็นอีกหนึ่งโอกาสดีๆนะคะอืมครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกไงว่ารุ่นพี่ที่ไทยรัฐเนี่ย
ทั้งสี่คนคุณพีชคุณพลอยคุณมิ้นคุณเชอรี่
นะคะก็ผ่านโครงการนี้มาแล้วแล้วเขาก็แนะนำด้วยนะ
น้องนอกจากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีแล้ว
ติดตามข่าวสาร ปัจจุบันอัปเดต เพราะว่ามันอาจจะมีคำถามด้วย อ๋อ